ก่อนจะไปถึงพรุ่งนี้ลืมคนนี้ได้ยังไง
ลืม วันนี้ก็สำคัญสำหรับเขาเหมือนกัน สำคัญสิ
แล้วเขาปูทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ เบิร์ดพี่น้ำแข็ง่ ฮะ ใช อืม
ก็เป็นที่เดิมที่เขามักจะออกมาเปิดเผยข้อมูล
แต่เมื่อวานนี้ยังไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับคุณเศรษฐาหนักเท่าที่จะเห็นวันนี้
ว่าเนี่ยที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยข้อมูลนิติกรรมอำพรางอะไร

ที่แสนสิริเนี่ยไม่ซื้อที่ดินของคุณ
คุณชูวิทย์ก็ชี้แจงว่าที่ดินตรงนั้น

และยังติดสัญญาที่ทำไว้กับคนอื่นอยู่ซึ่งก็หมายถึงบริษัทไรมอนแลนด์
แล้วที่คุณเศรษฐากล่าวหาว่าคุณชูวิทย์โกรธเพราะไม่ยอมซื้อที่ดิน
มันเป็นเรื่องโกหกครับนี่คือที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์

การกลับไทยของอดีตนายกทักษิณเนี่ยมีเงื่อนงำเชื่อมโยงกับดิวที่พรรคเพื่อไทย
เสนอชื่อนายเศรษฐาเป็นนายกด้วยครับ
ขณะเดียวกันครับมีท่อนหนึ่งมีช่วงหนึ่งที่คุณชูวิทย์เอาข้อมูลกับรอปภ.
ข้อมูลของรอปภที่ชื่อสมศักดิ์มาเปิดเผยด้วยบอกว่า
ที่นายสมศักดิ์มาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังนั้น
โกหกเพราะจริงแล้วนายสมศักดิ์ไม่ได้เป็นแค่รอปภ.
แต่เป็นนายหน้าขายที่ดินมีตำแหน่งเป็นถึงกรรมการบริษัทอ่อนนุชแลนด์จำกัด
ที่ทุกคอนโดเนี่ยจะต้องขอเป็นคนไปยื่นให้กับแสนสิริครับ
นอกจากนี้บริษัทอ่อนนุชแลนด์ยังเป็นเจ้าของถนนอีกหลายแห่ง
ในโครงการของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งหมายความว่า
สมศักดิ์เป็นนอมินีครับฟังคุณชูวิทย์หน่อยฮะ คุณขอ อี ไอ เอ ในนามสมศักดิ์ อะคุณเป็นถนนเป็นเจ้าของในโครงการคุณและคุณก็ตั้งออฟฟิศอยู่ในนั้นเอกสารสองแผ่นนี้แสดงให้เห็นว่าอะไรครับ แสดงว่านายสมศักดิ์เป็นคนของคุณเพราะอะไรครับ
ผู้จัดการ ในอ่อนนุชแลนด์ผู้ที่เป็นกรรมการก็คือ
คุณชูวิทย์ย้ำว่านายสมศักดิ์นี่แหละเป็นนอมินีครับ
แล้วบอกอีกว่าได้ควักเงินสองหมื่นบาทเนี่ย
ส่งเอกสารหลักฐานทั้งหมด ไปให้เจ็ดร้อยห้าสิบคน
ใครบ้างล่ะเจ็ดร้อยห้าสิบคนสสไงคุณผู้ชมฮะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยห้าร้อยแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาอีกสองร้อย
ส่งไปทำไม ก็จะได้ให้ ใช้ ในการ พิจารณาโ หวต เห็นชอบศรีสุพรรณนะครับ ที่ สภา ตอนนี้ผม เปิดหน้าซองนะ

แล้วคุณชูวิทย์บอกหลักฐานทั้งหมดเนี่ยจะถึงมือทุกคน
ในวันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ

ส่วนเรื่องคุณทักษิณที่จะกลับมาไทย
คุณชูวิทย์เชื่อว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนดิวลับ
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าคุณทักษิณยังลังเล

แม้ว่าจะมีการเตรียมความพร้อมเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไว้แล้ว
และข่าวลือว่าหลังกลับมา
นายทักษิณจะอ้างเรื่องป่วยดวงตานั้นเนี่ย

แต่ได้ข้อมูลว่าได้ข้อมูลมาว่ามีการเตรียมสถานที่รองรับไว้สองที่
คือโรงพยาบาลตำรวจและโรงเรียนพลตำรวจบางเขน
ซึ่งมีการปัดกวาดเช็ดถูเตรียมเอาไว้แล้วด้วยคุณผู้ชม

เพราะคุณชูวิทย์เขาให้เดสไลน์ไว้

จะต้องเห็นคุณเศรษฐาถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย

เขาจะมาแถลงตอกฝาลงเป็นครั้งสุดท้าย
ที่ข่าวที่เราเช็คมาแล้วก็รายงานเนี่ย
คือแคนดิเดตก็ยังเป็นชื่อคุณเศรษฐา
ที่จะเป็นอะไรนะแคนดิเดตนายกคนที่ สามสิบ
นี่แหละวันนี้รอจับตาดูคุณชูวิทย์อีกทีหนึ่งนะคะ

มีอุ้งอิงมีทักษิณมีเศรษฐา มีชูวิทย์ ค่ะ